คดีนี้กันค่ะเมื่อสิบแปดกุมภาพันธ์ที่คนร้ายถือปืนเข้าไปเลย
บุกไปกลางห้างกลางเมืองอนุสวรีชัยสมรภูมิ
อดีตภรรยาเสียชีวิตแล้วก็เพื่อนร่วมงานได้รับบาดเจ็บนะคะ
วันนี้ค่ะทางด้านของคนก่อเหตุในเจเนี่ยค่ะ
ก่อนที่จะนำตัวไปฝากขังก็ต้องอยู่ในห้องขังของสนพญาไทย
เพราะท้องที่เกิดเหตุเป็นท้องที่ของสนพญาไทยแยกขังเดี่ยว
ในเจคนก่อเหตุที่ไปยิงอดีตภรรยาจนเสียชีวิตเนี่ยนะ
บอกว่าอดีตภรรยามาเข้าฝัน อ๋อเหรอฮะ มาเข้าฝันแล้วถามว่ามายิงเขาทำไมนี่ค่ะ
อันนี้เป็นความฝันนะของคนก่อเหตุที่เขาบอกว่าเขาเล่าให้ฟังเนี่ยนะ
แต่สุดท้ายคนก่อเหตุโดนแจ้งข้อหานักนะคะห้าข้อหานะคะ
พร้อมคัดค้านการประกันตัวนี่ค่ะ
นายดะนุสรนุ่มเจริญหรือในเจตอนที่ถูกควบคุมตัว
ใช่ค่ะ ถูกควบคุมตัวเช้าเมื่อวาน สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้ภาพเมื่อวาน
ไปจับได้ที่จังหวัดเพชรบุรีคือก่อเหตุเสร็จขี่รถจักรยานยนต์
กลับไปที่หอพักของตัวเองใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
ใกล้กับห้างเซ็นจูรี่อะค่ะห่างกันแค่กิโลกว่า
ไปเปลี่ยนรถจักรยานยนต์ขี่รถจักรยานยนต์
จังหวัดเพชรบุรีไปบ้านพ่อบ้านแม่
สุดท้ายก็ถูกรวบตัวได้อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด

เมื่อคืนนี้นะคะในเจอยู่ในห้องขังของสนพญาไทยนะคะ
อย่างที่บอกว่าเขาฝันด้วยนะคะเขาเครียดค่ะ
เขานอนหลับกินข้าวได้ไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษ
มีแม่มีญาติไปให้กำลังใจ
ตำรวจก็นำตัวไปฝากขังก่อนจะนำตัวไปฝากขังต่อ
แม่ของเจบอกกับนักข่าวว่า
ได้คุยกับลูกชายหลังถูกจับ

ยังรักอดีตภรรยานางสาวปียานุชฉัตรไทยหรือต่ายยังรักมาก
แต่ตอนก่อเหตุขาดสติจริงบันดาลโทษะก็เลยเอาปืนไปยิง
ตอนนี้สำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไปแล้ว
แม่ของในเจแม่ของคนก่อเหตุเนี่ยค่ะบอกว่ารู้ว่าทั้งคู่มีปัญหากันมานานแล้ว
ในส่วนของผู้ตายซึ่งเป็นลูกสะพ้ายเนี่ยแม่รักมากรักเหมือนลูกจริง
มาปรึกษาพูดคุยอยู่ตลอดมาปรึกษาว่าอยากหย่ากับลูกชายแม่
เพราะทนพฤติกรรมของลูกชายแม่ไม่ไหวแม่ก็บอกว่าให้ทั้งคู่ไปคุยกันเอง
เคารพการตัดสินใจของทั้งคู่จนกระทั่งทั้งคู่ก็หย่ากันจริง
เรามีข้อความด้วยนะคะที่ตัวตายผู้เสียชีวิตนะคะ
ได้คุยกับแม่ของอดีตสามีก็คือแม่ของในเจคนก่อเหตุ
นี่ค่ะ วิไลฉัดมงคล ก็แม่ถามตายว่าตายทะเลาะกับเจเหรอ
จะเลิกกับมันเหรอเห็นเจว่าตายไม่อยู่กับมันแล้ว
ถ้าจะเลิกแม่ไม่ว่านะเอาที่สบายใจ
แล้วเรื่องรถเรื่องทะเบียนสมรสทำยังไงกันล่ะ
แต่ถ้ายังไม่คิดจะเลิกกับเจกลับมาก่อนก่อนที่อะไรจะสายเกินไป
ไม่อยากให้เลิกคิดถึงตอนลำบากด้วยกัน
หนักนิดเบาหน่อยอภัยกันอันนี้แม่ของเจนะคะ
แม่ของนายดานุสรคนก่อเหตุคุยกับตายลูกสะพ้าย
แม่บอกแม่รักตายมากแต่ตายตอบแม่ไปว่าไม่เอาอะไร ยกให้หมดเลย
หนูไม่เคยอยากได้อยู่แล้วทะเบียนสมรสไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งใบหย่าให้
แล้วก็ตายก็บอกกับแม่ของอดีตสามีว่า ตัวในเจอดีตสามีเนี่ย
ด่าว่าไล่ยังกับหมูกับหมา หนูไม่อยู่แล้ว ทนนิสัยมาเยอะแล้ว
เดี๋ยวใบหย่าหนูจัดการให้แต่แม่ก็บอกว่าไม่ได้หย่ากันง่ายนะตาย
ต้องพร้อมกันทั้งสองฝ่าย ตายก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจัดการเองเนี่ยนะคะ ครับ
แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวมันต้องมีพยานนะเวลาจะเซ็นยาเหมือนแม่ก็พยายามจะยื้อ
แต่ตายก็ตอบแม่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูหาทางเอง
แต่แม่ของเจค่ะแม่ของนายดนุสรเนี่ยค่ะ
เตือนลูกสะพ้ายนะคะเตือนตายเอาไว้แล้วนะคะตามข้อความที่คุยกันทางไลน์เนี่ยค่ะ
แม่เตือนว่าแม่กลัวมันทำร้ายตายนี่ แม่รู้ว่าลูกชายตัวเองอารมณ์ร้อนนะคะ
เตือนลูกสะพ้าย ตายเนี่ยตอบแม่ไปว่าใช่มันทำแน่
มันทำหนูหลายครั้งแล้วแม่แค่ไม่เคยพูด แม่ของในเจ บอกลูกสะพ้ายไปว่ามันมีปืน
นี่ค่ะครับแต่ตายก็ตอบไปว่าทนไม่ได้แล้วจริงนี่นะคะ
ก็เป็นข้อความที่คุยกันเป็นข้อความทางไลน์นะคะ แล้วแม่ก็เตือนตายด้วยนะคะ
บอกว่าแต่แม่เตือนให้ตายระวังตัวไว้บ้างนะอย่าให้มันเจอนะ แม่เป็นห่วง
ตายก็ตอบไปว่าค่ะแม่หนูระวังตัวอยู่นี่ค่ะขนาดแม่เองยังต้องเตือนลูกสะพ้าย
ว่าลูกชายตัวเองเนี่ยมีปืนนะลูกสะพ้ายต้องระวังตัวนะฟังเสียงแม่ของนายดานุสรค่ะ
ทนไม่ไหวหรอก บอกหนี้สินก็เยอะบอกเอาก็สร้างกันมาเองหนี้สินนะ
หนี้สินก็สร้างกันมาเองแล้วทำไม ทำไมไม่ปรึกษากัน อย่างนี้
เลยบอกว่า ตายก็ ตอนนี้เจ๊เขากำลังโมโหอยู่
หรือว่าตายมาหาแม่ที่บ้านแม่ก็ได้เดี๋ยวแม่เคลียร์ให้
คงไม่มีปัญหาหรอกก็รักเขาเหมือนลูกจริงลูกอภัยคนนี้
อันนี้ก็เลยบอกว่า
ตายมาหาแม่สิไม่ไปหรอกแม่
หนูหมดใจแล้วหนูไม่ได้รักเขาแล้ว
เขาพูดอย่างนี้ ก็เลยบอกเออ
พอหมดใจแม่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
ว่าอย่างนี้แล้วแต่ตายนะ

แม่ไม่ว่าหรอกแม่ไม่รู้หรอกว่าจะอยู่กันยังไง
ขอยาเขาให้ยาแล้วเขาก็จะกลับมาคืนดี
เลยบอกว่าถ้ายาแล้วจะคืนดีก็ได้ไง

แล้วเจยอมยาเพื่อเขาจะกลับมาคืนดีนะแม่
ว่าอย่างนี้ เลยบอกว่า
ก็ตามใจเถอะตัดสินใจกันเอาเอง
แม่ไม่อยากจะยุ่งแล้วแม่ปวดหัว
แม่ของนายดนุสรผู้ก่อเหตุ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเพิ่มเติมนะคะ
ว่าพอทั้งคู่เขาหย่ากัน

เหมือนชีวิตทั้งคู่ก็กำลังไปได้สวย
แต่เจลูกชายมาบอกว่ายังทำใจลืมตายไม่ได้
แล้วก็หึงตายที่ตายไปมีคนใหม่
แล้วก็บอกว่าจะไปทำร้ายตายถ้าตายไม่กลับมาคืนดี ครับ

แม่ก็บอกว่าก็รู้นะว่าลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อน
ก็เตือนลูกไปแล้วว่าอย่าไปทำร้ายตาย
พยายามพูดให้ลูกชายใจเย็นลง
แล้วก็ส่งข้อความไปเตือนตายให้ระวังตัว

แต่ไม่คิดว่าลูกชายจะถึงขั้นไปก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้
เมื่อคืนนี้นะคะที่สนพญาไทย
นายในเจเนี่ยถูกขังอยู่คนเดียวนะคะ
ก็บอกกับแม่ว่าตายไปเข้าฝันด้วย
ทำไมต้องฆ่าตายด้วยนี่ค่ะ
ก้มหน้าก้มตารับโทษรับกรรมต่อไป
บอกว่าแม่เจทำใจไม่ได้นะ
เจ๊รักตายมาก
ท่านเจทำร้ายตายแม่จะว่ายังไง
ว่าอย่างนี้แต่บอกโอ้ยอย่าไปทำเลยลูก

คนหมดใจก็ไม่ต้องไปทำหรอกลูก

เขาไม่ทำฉันเชื่อได้ว่าลูกฉันไม่ทำทีแรกอะ
เขาก็บอกเขาบอกว่าแม่ที่เจ๊ทำไปอะ
เจโมโหแล้วเจรักเขามากรักมากจริง
เขาก็บอกแม่ว่าคืนนี้ตายมาหาแค่นั้น

เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะอยากจะขอโทษฝั่งของตาย
แม่ก็เครียดมากแม่เองก็จิตตก
ถามแม่ว่าแล้วแม่จะไปร่วมงานศพตายที่จังหวัดตากหรือเปล่า

ครอบครัวก็ไม่ค่อยมีเงินในการเดินทาง
ไม่มีเงินจะมอบให้กับทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยซ้ำ
ขอให้ดวงวิญญาณของตายไปสู่พบภูมิที่ดี
เมื่อช่วงเที่ยงตำรวจก็ควบคุมตัวในเจนะคะไปฝากขังที่สารอาญารัชดาพิเศษ
เป็นการฝากขังผลัดแรกแจ้งห้าข้อหานักนะคะ
มาอ้างว่าบันดาลโทษะน่าจะฟังไม่ขึ้น
เพราะว่าจากพฤติการการก่อเหตุมันเข้ารักษณะฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
โทษถึงขั้นประหารชีวิตตำรวจแจ้งข้อหานี้เลยนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
เพราะว่ามีเพื่อนของตายถูกยิงได้รับบาดเจ็บไปด้วยคนหนึ่งที่แขนนะคะ
เอาแขนมาบังกระสุนเข้าแขน มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวยิงปืนโดยใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะคะ
เพราะว่านี่คือคดีอุกชะกันก่อเหตุอุกอาจอัตราโทษสูงด้วยแต่ละข้อหาเนี่ยค่ะ
ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวในเจไปขึ้นรถ
ในเจขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตอีกครั้งและบอกว่า
เป็นเรื่องของคนสองคนขอโทษสังคมกับสิ่งที่ทำไป

ขอโทษวันนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว นะฮะจะบอกว่าคุมสติไม่อยู่บันดาล ค่ะ
โทษะเนี่ย มันคงจะพูดยากเพราะดูจากพฤติกรรมของในเจผู้ต้องหาเนี่ยมีทั้งซ้อมยิงปืน ค่ะ
ส่งคลิปโพสต์โทรไปข่มขู่เขา บอกให้ระวังตัวเนี่ยนะฮะแสดงว่า ก็คิดก็แค้นไว้นานแล้ว
มีการเตรียมการเตรียมตัวในการก่อเหตุเอาไว้ก่อนครับ
แล้วที่แม่ของนายเจบอกว่า ทางฝั่งเนี้ยฝั่งครอบครัวของนายเจเอง ก็ไม่มีสตางค์
ไม่รู้จะไปช่วยทางฝั่งนั้นยังไงจะเยียวยายังไง เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูภาพนะฮะ
ภาพที่บ้านของผู้ที่เสียชีวิตนางสาวปียนุชฉัตรไทยหรือว่าตายนะ เขาก็ไม่มีสตางค์
ผู้ที่ถูกในเจยิงจนเสียชีวิตเนี่ยฮะญาติญาติก็จัดเตรียมพื้นที่ในการสวดบำเพ็ญกุศลศพให้นะครับ
ในงานก็มีญาติพี่น้องนะครับมีครอบครัวมีเพื่อน ร่วมหมู่บ้านนะฮะหรือว่าเพื่อนๆที่รู้จัก
นะครับก็มาในคืนแรกของการสวดบำเพ็ญกุศลให้กับน้องตายหลังจากที่ได้รับศพกลับมาที่บ้านเกิดแล้ว
คุณแม่กับพี่สาวนี่ยังทำใจไม่ได้นะครับกับการจากไปนะฮะ
และอีกคนนึงที่ต้องเป็นห่วงที่สุดนะครับก็คือลูกชายวัยเจ็ดขวบของนางสาวปียนุช แล้วก็นายเจ ค่ะ
เพิ่งเจ็ดขวบนะฮะท่านผู้ชมครับ พี่สาวเนี่ย บอกว่าตั้งแต่วันแรกที่ศพมาถึงนะ
หลานก็ถามหาว่าเออแม่ไปไหน นะพี่สาวของน้องตายบอกบอกหลานชายเนี่ยถามว่าเอ๊ะแม่แม่หนูไปไหน นะ อืม ค่ะ
จนครอบครัวต้องบอกความจริงกับเด็ก ว่าตอนนี้ แม่ ตายไปแล้ว นะฮะ ซึ่งก็หลานก็เหมือนกับรับรู้ ว่าเออแม่ตายแล้ว
แต่ด้วยความที่เป็นเด็กอายุเจ็ดขวบก็อาจจะยังไม่รับรู้ถึงขั้นที่ว่าความสูญเสียในครั้งนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากน้อยขนาดไหน
ก็พยายามปลอบใจหลานชาย ก็ได้แต่บอกไว้ว่าก็ไม่เป็นไรนะ
แม่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวหนูมาเป็นลูกของแม่แทนก็แล้วกัน
เดี๋ยวพ่อกับแม่จะเลี้ยงหนูเอง
เนี่ยก็ทางป้าเนี่ยเขาก็จะรับหลานเนี่ยมาเลี้ยงเป็นลูกแทน
ค่ะนะฮะซึ่งร่างของนางสาวปียนุษย์น่ะนะคะ
กลับถึงที่บ้านเกิดตั้งแต่เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ก่อนที่จะมีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพค่ะ
ทางพ่อของตายก็จุดทูบเชิญดวงวิญญาณของตายนะคะ
บอกวิญญาณของตายว่าถึงบ้านเราแล้วกลับบ้านเรานะลูก

ว่าจะโศกเศร้ากันขนาดไหน คุณอาของตายค่ะนางนกน้อยฉัตรไทย
บอกว่าเลี้ยงตายมาตั้งแต่ยังเล็กตายเป็นคนไม่ค่อยพูด
ไม่เกเรไม่ก้าวร้าวที่ผ่านมาดูข่าวอาทยากรรมบ่อยนะคะ
แต่ไม่คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยค่ะ

ไม่ไม่นึกถึงลูกถึงเต้ากันบ้างนะลูก สิ้นแม่ไปแล้วเนี่ย
ยายก็สุขภาพไม่ดี ทำไมต้องทำอะไรไม่คิดหน้าคิดหลังก่อน
ฉัดไทยคุณแม่บอกว่าสิ่งที่อยากจะบอกกับตายก็คือ
ไม่ต้องเป็นห่วงลูกนะเดี๋ยวตากับยายจะเลี้ยงดูให้ดีที่สุด
จะส่งเสียให้เรียนสูงมีงานทำ
แต่ก็อยากขอความช่วยเหลือจากภาครัฐ
ช่วยเหลือเงินชาปนกิจด้วยเพราะว่าครอบครัวของตายเองก็ยากจนนะคะ
แล้วก็อยากจะมีเงินเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกของตาย
ที่ตอนนี้แม่เสียชีวิต พ่อเองก็เนี่ยก็ต้องติดคุก
ครับ ไปสู่สุคติไม่ต้องเป็นห่วงทางบ้าน ขอให้ไปขึ้นสวรรค์เถอะไม่ต้องมีห่วงมียายลูกอะแม่เลี้ยงได้ไม่เสียใจมาก ถ้าย้อนเวลาได้สิบปีที่แล้วแม่ยังจะให้คบกันอยู่ไหม ๆไม่
ความรู้สึกแม่คิดอยากจะให้อภัยมันไหม?
เกี่ยวกับผู้ตกเป็นเหยื่อในคดีอาทยากรรมนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็พิธีตั้งสวดศพล่าสุดท่านก็ได้ชมไปแล้ว
แต่นี่คือช่วงเช้าย้อนไปดูหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีเพื่อนบ้านมาช่วยกันนะฮะ
เกี่ยวกับการจัดเตรียมพื้นที่
แล้วก็การจัดงานบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวปียนุษย์นะฮะ

ต้องช่วยบริจาคเงิน ต้องช่วยกันเอาข้าวสารเอาอาหารเอาข้าวของต่าง
เอามาทำบุญมาทำกับข้าวมาจัดงานศพกัน
เนื่องจากครอบครัวของน้องตายเนี่ย เขายากจน
นี่แม่กับพี่สาวก็ร้องไห้นะฮะ
คือทางครอบครัว จะจัดพิธีชาปนกิจศพให้กับนางสาวปิยนุช
วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ
คุณพ่อของนางสาวปียนุษย์นายวีระฉัดไทยบอกว่า
รักลูกสาวคนนี้มากเป็นลูกที่นิสัยดีไม่เคยเกเร
ไม่เคยทำให้พ่อกับแม่เสียใจไม่เคยด่าว่าทุบตีลูกของตัวเองเลย
เสียใจมากที่เกิดเหตุร้ายกับลูกสาวตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
อยากจะบอกกับลูกว่าไม่ต้องห่วงหลานชายนะฮะ
หลานชายวัยเจ็ดขวบเนี่ยตากับยายจะดูแลให้ดีที่สุด
ถึงแม้ยายจะป่วยเป็นมะเร็งต้องไปหาหมอทุกเดือนก็ตาม
เข้าลงผมจุดธูปบอก ถึงบ้านแล้วนะลูก ยังจะไม่ยอมเข้า ก็เลยว่า ไม่ต้องห่วงใครแล้วลูกลูกพอจะดูแลให้ผมไปดีนะลูก ภาระทุกอย่างไม่ต้องห่วง

ไปสบายแล้ว ลูก ไอ้ตาพอเลี้ยงได้

ดีครับเนี่ยก็ดูเนี่ยมาทำบุญด้วยห้าพัน

กงประกันอะไรก็ไม่มีไง

ทีนี้กรณีที่ผู้ต้องหาคือนายดนุสร
อดีตสามีของนางสาวปิยนุษย์

อย่างเช่นพร่ำพรณนาเกี่ยวกับ
ความรักบอกว่าโอ้โหรักตายมากอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
หรือว่าทางญาติของในเจผู้ต้องหาก็บอกว่า
ความจริงแล้วเจเนี่ยเขารักตายมาก
รักขนาดนั้นรักขนาดนี้อะไรเนี่ยนะครับ
ทางพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
บอกว่าที่ทางฝั่งครอบครัวของผู้ต้องหา
บอกว่าผู้ต้องหารัก
ภรรยามากยอมให้ทุกอย่าง

แล้วก็ส่งเสียเงินให้กับพ่อกับแม่ของตาย
เป็นประจำทุกเดือนให้เดือนละหนึ่งหมื่นบาท

พี่สาวของตายบอกว่าไม่เป็นความจริงเลย
สามารถมาตรวจสอบสมุดบัญชีของแม่ของตายได้
เพราะทุกเดือนมีแต่ตัวเธอเท่านั้น
ส่งเงินให้แม่เดือนละสองครั้ง

รวมเดือนละ สี่พัน บาท

ไหนครับ ในใน statement แม่ไม่น่ามีในบัญชีของสอง ของ

นะคะก็มีบ้างที่เขาส่งมาให้ลูกเขา
พันสองพันอะไรเงี้ยมีแต่ว่าถ้าเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่น่า
เป็นห่วงหลานค่ะ เพราะอะไร ทั้งความรู้สึกแล้วก็เขายังเล็กอยู่ค่ะ แล้วตัวหนูเองก็มีลูก

สาวปิยนุษย์เนี่ยวัยเจ็ดขวบเนี่ยเขาจะอยู่กับตากับยาย
พ่อกับแม่ก็อยู่กรุงเทพทำงานเนี่ยฮะ
พี่สาวของตายคนนี้นะคะก็ให้ข้อมูลเพิ่มด้วยนะคะ
ก็เล่าถึงพฤติกรรมของในเจอดีตสามีของตายเนี่ยค่ะ
คือเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยตายกับเจเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกัน
เจทำร้ายร่างกายตายตลอดเลยนะคะ
แล้วเหมือนกับห่วงมากอะห่วงมากจนเกินพอดีคบเพื่อนก็ไม่ได้
ติดต่อยาดคุยกับญาติบ่อยก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เลยอะค่ะ
อึดอัดมากนะคะตายคิดจะฟ้องหย่าเจ๊ก็ขู่อีก
ขู่ฆ่าตายไม่ได้ฆ่าแค่ตายขู่จะฆ่าล้างโคตรอะ
บอกว่าจะฆ่ายกครัวเลยอะครับตายก็เลยต้องยอมกลับมาคืนดีกับเจตลอด
เพราะเป็นห่วงครอบครัวกลัวเจจะไปฆ่าคนในครอบครัวตายจริง
แล้วก็ทนพฤติกรรมแบบนี้โอ้โห มาตลอดค่ะเคยหนีไปอยู่กับเพื่อนนะคะ
ฝ่ายชายก็หลอกล่อว่ากลับมาเถอะเดี๋ยวเซ็นใบหย่าให้
พอกลับมาก็เนี่ยค่ะสุดท้ายมาเซ็นใบหย่าแล้วก็มายิงเลยอะ
ตัวพี่สาวของตายให้ดูเอกสารนะคะเป็นเอกสารที่ตาย
เคยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอพญาไทยนี่ค่ะ
มกราคม ก่อนเกิดเหตุนะคะ เจเนี่ยเคยไปขู่เคยทำร้ายร่างกายตาย
ก่อนจะไปยิงเคยไปขู่เคยไปทำร้ายมาก่อนสิบเก้ามกราคม
มกราคมตายเลยไปแจ้งความแล้วก็มีเอกสารแจ้งความอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ซึ่งใบแจ้งความเนี่ยเนื้อหาก็จะบอกพฤติกรรมของนายเจเอาไว้
แล้วก็จะบอกว่าพอจะทำร้ายเขาแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนั้นนายดนุสร
เห็นว่ามีคนอยู่มากจึงได้ปล่อยแล้วขู่ว่าจะมาฆ่าผู้แจ้ง
แล้วก็เดินกลับไป ผู้แจ้งได้ดำเนินการเพื่อจะฟ้องร้องหย่า
กับนายดะนุสรไว้แล้วคือนายยี่สิบมกราคมใช่ไหม
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเก้าแล้วก็ไปแจ้งความยี่สิบมกราคม
เหตุเกิดสิบเก้า ยี่สิบไปแจ้งความ ครับ ใช่ค่ะ นายดนุสรณ์เนี่ยคือเข้าไปที่ทำงานนะคะ
เข้าไปที่ทำงานของตายครับไปพูดจาข่มขู่จะทำร้ายร่างกาย
แล้วเดินไปบีบคอค่ะ บีบคอค่ะ แล้วตอนนั้นเนี่ยเห็นว่าคนเยอะ บีบคอเลย อ่า
ก็เลยปล่อย แต่ขู่ขู่ว่าจะกลับมาฆ่า แล้วก็ออกไป ครับ
แล้วกลับมาฆ่าจริงคุณภาคภูมินึกออกมาคือขู่เอาไว้อะ
คือตายก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายก็เลยไปแจ้งความนะคะ
แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยใบแจ้งความอันนี้มันเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่ตายสามารถไปฟ้องหย่าเจได้ นึกออกไหมคะมันเป็นหลักฐานในการฟ้องหย่าได้
พี่สาวตายบอกว่าหลังจากนี้ก็จะต้องจัดการงานศพของตายนี่แหละค่ะ
หยุดตอบโต้คู่กรณีทุกเรื่องนะคะเพราะเป็นห่วงความรู้สึกของคนในครอบครัว
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีกับผู้ต้องหาก็ปล่อยไปให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม

ก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อสิบเก้ามกราคมที่คลินิกที่ทำงานอยู่
ก็เวลาก็ผ่านมาถึงช่วงสิบเอ็ด สิบสองกุมภาพันธ์ใช่ไหม ค่ะ
ที่น้องตายผู้ตายก็มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของใบหย่า

ซึ่งเพื่อนร่วมงานของตายเนี่ยบอกว่า
ในเจเนี่ยก็โพสต์คลิปซ้อมยิงปืนข่มขู่
แล้วยังมีโทรมาขู่อ่าบอกว่าเนี่ย

แล้วอย่าลืมซ้อมหมอบกันไว้ด้วยล่ะ
แล้วสิบแปดกุมภาพันธ์ก็มาก่อเหตุใช่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ข้อมูลจากเพื่อนของตายนะครับท่านผู้ชมครับ
คือเพื่อนของตายคนนี้เขาอยู่ต่างประเทศ
ให้ข้อมูลกับไทยรัฐทีวีนะครับ

หลังจากรู้ข่าวการเสียชีวิตของตายนะครับ
คือเขายืนยันว่าตายเนี่ยเป็นคนน่ารักมากนะ
แล้วเห็นข่าวแล้วเห็นจดหมาย
ที่ในเจผู้ต้องหาเขียนทิ้งเอาไว้แล้วเนี่ย
แผ่นเนี่ยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเลย
เนื้อหาข้อความเป็นการเขียนใส่ร้ายตายชัด
ส่วนที่คนที่หอพักของในเจ
ที่ให้สัมภาษณ์ที่เปิดเผยข้อมูลบอกว่า
ความจริงแล้วเนี่ยก็เห็นเจกับตายเขารักกันมากนะ
ก่อนที่ตายจะมาเก็บของไปแล้วจะไปจากห้อง
ก็ยังเห็นแบบดึงเจเข้ามากอดขอกอดเจ
บอกว่ารักเจมากแต่ว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ

ตรงนี้เพื่อนของคุณตายนะฮะบอกว่า
มันไม่มีคู่รักคู่ไหนหรอกที่จะทะเลาะให้คนอื่นเห็น
ขอยืนยันว่าเจทำร้ายตายจริงแต่ว่าตายไม่เคยบอกใครเท่านั้นเอง
แล้วตายจะคอยปกป้องเจด้วยซ้ำนะ
ตอนนี้เพื่อนของตายนะ กำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดกัน
เดี๋ยวรอให้เสร็จงานชาปนกิจศพตายก่อน ค่ะ
จะเอาหลักฐานมาเปิดเผยเพื่อขอความเป็นธรรมให้กับตายนะ
ว่าตายเนี่ยถูกทำร้ายมาตลอด
เข้าใจว่าตายก็อาจจะเคยคุยกับเพื่อนอยู่
นอกจากนี้นะครับ เรายังไปพบว่า
เมื่อสิบห้ามกราคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
นางสาวปียนุษย์นะฮะหรือว่าตายนะครับ
เพื่อปรึกษาเรื่องคดีความที่เกิดขึ้นกับอดีตสามี นี่เห็นไหมฮะเป็นใบ
ของสำนักงานคณะกรรมการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายสภาธนายความ
ในพระบรมราชูปธรรม มีชื่อผู้ร้องคือนางสาวปียนุชฉัตรไทยเนี่ยฮะ

ค่ะคือก่อนวันที่ไปแจ้งความว่าถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ

คือหมายความว่าวันนั้นทะเลาะกันถูกทำร้ายร่างกายสิบเก้ามกราคม
แจ้งความยี่สิบมกราคมแต่สิบห้ามกราคมไปปรึกษาสภาธนายความขอความช่วยเหลือด้านกฎหมาย
หมายความว่าก่อนหน้านั้นก็อาจจะโดนอะไรมาก่อน
ก็อาจจะถูกทำร้ายแล้วก็พยายามที่จะขอหย่าใช่ไหม

เนี่ยฮะมันก็เป็นลำดับขั้นตอนตามข้อมูลหลักฐานต่างที่ทั้งเพื่อนสนิท
หรือว่าหลักฐานทางการแจ้งความหลักฐานในการปรึกษาทนายของนางสาวปียนุชที่ได้รับการเปิดเผยออกมา
ใช่ค่ะเพราะว่าทางฝั่งของผู้เสียชีวิตเขาพยายามจะแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องว่าผู้เสียชีวิตเขาไปมีแฟนใหม่ อ่า
อดีตสามีหึงหวงแล้วก็มายิงเขาตาย
มันมีเรื่องราวก่อนหน้านั้นที่เขาถูกทำร้ายร่างกายมาก่อน
เขาเคยแจ้งความดำเนินคดีมาก่อน
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
ก็คือที่คลินิกเสริมความงามที่ผู้เสียชีวิตทำงานอยู่อะค่ะ
ไปคุยกับผู้บริหารคลินิกนะคะ
นายนธกันสำรานมนต์
ก็เป็นคลินิกที่ผู้เสียชีวิตทำงานอยู่เขาก็เล่าให้ฟังว่า
ต่ายทำงานที่นี่ประมาณแปดเดือนระหว่างที่ทำงานก็เป็นที่รัก
เพื่อนร่วมงานค่ะเป็นคนน่ารักมารยาทดีขยันทำงานแต่
ระหว่างที่ตายทำงานมันมีอยู่ช่วงหนึ่งคุณผู้ชมคะตาย
เขาออกจากงานไปเขาบอกว่าเขามีปัญหาส่วนตัว หลังจากนั้น
ก็ติดต่อขอกลับมาทำงานอีกคลินิกก็บอกว่าได้ไม่เป็น
กลับมาอยากกลับมาก็ให้กลับมาทำงานอีกรอบหนึ่ง เขา
บอกว่าเคยเห็นเจ คนก่อเหตุเนี่ยค่ะ มาหาตายที่

รู้แค่ว่า เขามีปัญหากันอะ มีปัญหากันในที่นี้คือผม
ไม่รู้มีปัญหาคือมีปัญหาครอบครัวกับแฟนประมาณนี้แค่นั้น
เองครับ แล้วพี่เคยเห็นหน้าแฟนเขาไหมก่อนหน้านี้ เออเคย
เห็น มารับมาส่ง เคยเห็นประมาณหนึ่งครั้ง หนึ่งถึงสองครั้ง
ประมาณเนี้ย แค่นั้นเอง เห็นเหมือนเหมือนครั้งหนึ่งเหมือน
ผมเดินคือผมมีออฟฟิศนะแต่ผมผมไม่ได้อยู่หน้าสา
เขาเดินเข้ามาแล้วก็ เหมือนมีมาฝ่ายเอกสารผมก็เออ
ใครอะไรอย่างเงี้ยก็อ๋ออันนี้แฟนก็ได้แค่นี้แค่นี้ประมาณนี้
ไม่ได้แบบไม่ไม่ไม่ได้อะไร ผู้บริหารคลินิกบอกว่าหลัง
เกิดเหตุก็ได้คุยกับพี่สาวของตายนะคะมอบเงินส่วนตัว
ช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของตายไปแล้ววันเกิด
เหตุนิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณของตายยอมรับว่าช่วง
แรกแรกพนักงานตกใจมากตอนนี้กำลังใจเริ่มกลับมา
บ้างในฐานะผู้บริหารก็ต้องให้กำลังใจพนักงานทุก
คน มองว่า อยากจะให้ทุกคนยอมรับความจริงแล้วก็เดินหน้าต่อแล้วก็ได้รับกำลังใจจากลูกค้าคนแถวนั้นเยอะเลยนะคะ
คลินิกจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะมีพิธีทำบุญเลี้ยงพระเหมือนกับขึ้นบ้านใหม่อะค่ะ
ปรับปรุงซ่อมแซมพื้นที่โดยเฉพาะจุดที่เกิดเหตุที่หน้าเคาน์เตอร์ ที่ตายทำงานอยู่แล้วก็ถูกยิงตรงนั้นนะคะ ครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับพนักงานที่เป็นเพื่อนสนิทของตายทำงานที่เดียวกันนะคะเป็นผู้จัดการคลินิก
เธอเล่าให้ฟังว่าสนิทกับต่ายมาระดับหนึ่งนะคะรู้ว่าต่ายมีปัญหาส่วนตัวกับเจอดีตสามีมาระยะหนึ่งแล้วช่วงปลายปีที่ผ่านมาต่ายหยุดงานไปสองสัปดาห์ค่ะ
ตามกำหนดจะต้องกลับมาทำงานสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแต่ต่ายหายไปเลย ติดต่อไม่ได้เลย สี่มกราคมเจติดต่อมาหาเธอค่ะ ครับ
มาสอบถามว่าเจอต่ายบ้างไหมต่ายมาทำงานไหมเธอก็บอกว่าไม่รู้ กลางเดือนมกราคมต่ายติดต่อที่คลินิกบอกว่าขอกลับมาทำงานอีกรอบคลินิกก็ให้กลับมาทำงานอีกรอบเก้ากุมภาพันธ์เพื่อนต่ายคนนี้ไปนอนค้างที่หอกับต่ายนอนคุยกันต่ายก็เลยเล่าให้ฟังว่าตัดสินใจว่าจะหย่ากับเจ
หลังจากนั้นโอ้โหเจมาหาต่ายที่คลินิกค่ะ ต่ายก็มาบอกเพื่อนคนนี้ว่าเจจะมาขอคุยด้วยเพื่อนคนนี้เป็นผู้จัดการคลินิกนะก็บอกว่าอะออกไปคุยกันให้รู้เรื่องก็แล้วกันไปคุยกันนอกร้าน ก็คุยกันอยู่นานนะคะ แล้วก็ในวันเดียวกันนะคะ เธอบอกว่าสังเกตเห็นต่ายร้องไห้แล้วก็เดินกลับมาเธอก็ถามต่ายต่ายก็บอกว่าคงต้องหย่าจริงๆแล้วแหละ ต่ายลางานเลยนะคะ ต่ายลางานสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ครับ
แล้วเพื่อนคนนี้บอกว่าเห็นต่ายโพสต์ เฟซบุ๊ก โพสต์ภาพใบหย่าสิบสองกุมภาพันธ์ เธอบอกว่าตั้งแต่รู้ว่าต่ายมีปัญหากับฝ่ายชายก็ไม่ได้อยากให้เขาเลิกกันเพราะว่าเขามีลูกด้วยกันอยากให้ตกลงคุยกันดีๆมากกว่าวันเกิดเหตุตอนเช้ามีประชุมพนักงานกันค่ะต่ายมาเล่าให้ฟังว่าเจพูดจาข่มขู่ว่าจะมายิง ก่อนเกิดเหตุ
ตอนเช้าตายบ่นกับเพื่อน ว่าเจขู่พนักงานยังพูดเล่นกันอยู่เลยว่า งั้นก็ต้องซ้อมหมอบนี่ แต่ไม่มีใครคาดคิดไงคะว่าไม่กี่ชั่วโมงหลังจากพูดเล่นกันอย่างนั้นน่ะเจมาก่อเหตุจริงๆ
ก็วันนั้นก็คือเหมือนเราก็ประชุมการทำงานกันปกตินั่นแหละค่ะแล้วก็มันก็จะมีช่วงเวลาที่เราแบบเหมือนหยอกล้อกันน้องก็จะแบบแม่ซ้อมหมอบนะอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันขู่หนูว่ามันจะมายิงหนูอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เราก็ยังดุน้องอยู่เลยว่าอย่ามาพูดเล่นนะมาขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะมาขึ้นมาจริงอะไรอย่างเงี้ย
น้องก็ยังบอกอยู่เลยว่ามันไม่กล้าหรอกมันไม่ทำหรอกตัวเราเองอะค่ะก็ต้องบอกตามตรงว่าเราไม่อยากให้น้องเขาเลิกกัน
เราเพราะว่าดูผู้ชายเขาก็ค่อนข้างที่จะรักผู้หญิงมาก ดูแฟนเขารักเขามาก พี่ก็ไม่อยากให้เขาเลิกกันพี่ก็บอกพยายามบอกเขาตลอดว่าเอ่อกลับไปคุยกันดีๆดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อย่างน้อยๆหนูก็มีลูกด้วยกันนะ อืมก็ยังเตือนน้องเตือนเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ยคือแบบไม่ต้องไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาเพราะว่าเขาคบกันมานานแล้ว
แล้วก็มีกระแสข่าวบอกว่าน้องพนักงานสาวที่นั่งอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ด้วยกันที่บาดเจ็บถูกยิงที่แขนเนี่ยค่ะ เป็นคนไปยุยงให้ต่ายเลิกกับเจ เรื่องนี้คนในร้านพนักงานในร้านด้วยกันบอกไม่จริงนะคะไม่มีใครไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของต่ายเลยตอนนี้พนักงานสาวที่บาดเจ็บอาการปลอดภัยแล้วแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วเครับ อืม นี่ยนะคะคนที่ใส่สูทสีดำ เขาเอาแขนขึ้นมาบังกระสุนก็เลยเข้าที่แขนอืมครับ
เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าเจมีพฤติกรรมที่โอ้โหทั้งทำร้ายร่างกายทั้งขู่ทั้งอะไรตายมาโดยตลอดเลยนะคะ แต่เพื่อนร่วมงานของเจค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยมานะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตัวเจเนี่ยทำงานอยู่ในห้างแห่งหนึ่งประมาณสัก หกเจ็ด เดือนได้แล้ว เจมีปัญหากับต่ายเคยมาปรับทุครับ กข์กับเพื่อนอยู่เหมือนกันเจปรับทุกข์กับเพื่อนในลักษณะที่ว่าพยายามง้อแต่ง้อไม่สำเร็จสักทีจนสุดท้ายไป
จดทะเบียนหย่ากันแล้วเจก็กลับมาทำงานตามปกติเพื่อนก็เลยคิดว่าคงทำใจได้แล้วจดทะเบียนหย่าแล้วเจก็กลับมาทำงาน เพราะเห็นว่าทั้งคู่ยังนัดไปขายรถยนต์ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่ซื้อร่วมกันคืนให้กับไฟแนนซ์แล้วก็แบ่งทรัพย์สินกัน แล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันวันที่เจไปก่อเหตุเพื่อนร่วมงานเจบอกครับ อืมว่าเจขาดงานค่ะ คือต้องเข้างานบ่ายโมงผ่านไปหลายชั่วโมงยังไม่มาทำงานเพื่อนโทรตามติดต่อไม่ได้ครับ
มาเห็นข่าวเจไปยิงอดีตภรรยาจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ อ่า คือทุกคนที่ติดตามข่าวสารเรื่องนี้ก็ ก็คงจะคิดตรงๆกันนะฮะเพราะว่า สิบกุมภาพันธ์ก็ไปหย่ากันแล้วใช่ไหมแล้วตัวฝ่ายชายผู้ต้องหาเนี่ยก็มีแฟนใหม่ก็พาผู้หญิงใหม่มาที่ห้องพักที่อพาร์ตเมนต์ที่อยู่ ใช่ไหมซึ่งคนที่อยู่ที่อพาร์ตเมนต์บอกว่าไม่ได้พามาคนเดียวพามาสองคนด้วยซ้ำ แอืม ค่ะ อืม ต่พอฝ่ายหญิงเองไปไล่ตรวจสอบไปไล่เช็คเขาแล้วก็เห็นว่าเขา
ก็คุยกับผู้ชายคนอื่น ทีนี้ก็ไปยิงเขาเสียชีวิต นะจะบอกว่าบันดาลโทสะยั้งสติไม่อยู่เนี่ยมันก็ต้องไปดูพฤติกรรมแวดล้อมแห่งคดี ใช่ไหม อ่า ถูกต้อง ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะที่แบบ โอ้โหมันฟังไม่ขึ้นนะว่าโอ้โหโมโหบันดาลโทสะแต่จริงๆมันมีการตระเตรียม ใช่ คุณขู่เขานะคุณ ส่งคลิปไปขู่เขาไปขู่เขาด้วยตัวเองหรือโทรไปขู่ก็แล้วแต่และที่สำคัญคือกล่องพัสดุ นะมีผู้ที่ดูแลอพาร์ตเมนต์ที่ในเจพักอาศัยอยู่เนี่ยบอกว่าก่อนจะไปก่อ ค่ะ

เอาของมาแล้วทิ้งกล่องพัสดุใส่ถังขยะทันที ก่อนจะขึ้นไปบนห้องพักของตัวเอง
โดยไม่พูดจากับใคร หลังจากนั้นไม่นานก็ลงมาแล้วขี่จักรยานยนต์ออกไปจากหอพัก
แล้วก็นั่นแหละ บ่ายสามกว่าก็มีข่าวว่าไปยิงอดีตภรรยาที่ที่ทำงานเขา
กล่องพัสดุกล่องนั้น ที่ในเจได้รับก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันมีอะไรอยู่ในกล่อง
แต่ถ้าจากที่เห็นไม่น่าจะเป็นปืนเพราะว่ากล่องมันก็ค่อนข้างเล็ก
ถ้าจะใส่ปืนมันอาจจะเล็กไปหรือเปล่า หรือจะเป็นซองกระสุนปืนที่ในเจสั่งมาก่อเหตุหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่รู้ไม่สามารถบอกได้เพราะไม่ได้เห็นจริงว่าเป็นอะไร
เจรีบหยิบของแล้วก็ทิ้งกล่องไปเลยนะแต่ก็รู้สึกได้แหละว่ามันผิดปกติอะ
ของคนมารับพัสดุรอพัสดุ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี ตอนที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยฮะคุณนฤทธิ์บุญนิ่มไปเจอกล่องพัสดุกล่องหนึ่งในถังขยะที่หน้าอพาร์ตเมนต์
จุดเดียวกับที่นายเจเอาพัสดุไปทิ้งอะกล่องพัสดุไปทิ้งอะ
ก็เลยถามคนที่ดูแลอพาร์ทเมนต์บอกว่าเออใช่กล่องนี้ป่ะป้าใช่กล่องแบบนี้ไหมฮะเนี่ย
ซึ่งคนดูแลพาร์ทเมนต์บอกว่าเออมันก็กล่องประมาณอย่างนี้แหละนะ
แต่ว่ามันอาจจะเล็กกว่าแต่มันยังไงไม่ใช่กล่องนี้แน่
เพราะว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เขามาเก็บไปเป็นหลักฐานในคดีแล้ว
เขาก็มาถามหาว่ามีกล่องพัสดุเขามาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะเพราะกล่องมันเล็กปืนมันก็จะจะเป็นกล่องแบบอีกอย่าง
มันมีหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของสาเหตุในการก่อเหตุ
เขาอ้างว่าเขาบันดาลโทษะเขารักมากเขาหึงเขาหวง
เขาก็เลยเอาปืนบุกไปยิงถึงที่ทำงานของอดีตภรรยา
แต่มันมีเรื่องราวมากกว่านั้นนะคะอย่างที่เราเล่าไป
เขาเคยไปขู่อดีตภรรยาเคยไปทำร้ายร่างกายอดีตภรรยา
แล้วเขาก็สั่งพัสดุมาที่หอพักของเขาเหมือนกับเตรียมการในการไปก่อเหตุยิง
เรื่องของปืนเขาไปได้มาจากไหนมาดูเรื่องของพัสดุก่อน
คือเราไปคุยกับคุณป้าที่เขาดูแลหอพักที่ตัวในเจผู้ก่อเหตุพักอยู่นะคะ
หอพักตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุค่ะ
ไม่ไกลจากห้างเซ็นจูรี่อนุสวรีชัยสมรภูมิห่างกันแค่กิโลครึ่งเอง
เราไปถามว่าไอ้กล่องพัสดุที่ส่งมาในวันเกิดเหตุ
ในเจผู้ก่อเหตุดูลุกลี้ลุกลนมาถามถึงพัสดุ
รีบหยิบกล่องรีบขึ้นไปบนห้องไม่รู้ว่ามันคือปืน
ไม่รู้ว่ามันคือกระสุนหรือเปล่า
คุณป้าที่ดูแลหอพักบอกแบบนี้นะคะว่าจริงแล้วเจอะ
เขาชอบสั่งพวกเครื่องสำอางพวกครีมพวกผลิตภัณฑ์เสริมความงามบ่อยค่ะ
เคยมีพัสดุมาส่ง แล้วป้าก็บอกว่าเจบอกป้าว่า
อย่าบอกแฟนนะว่าผมสั่งของมาเดี๋ยวผมโดนด่าคือสั่งของมาบ่อย
ป้าเขาก็เลยไม่รู้ว่าวันเกิดเหตุพัสดุที่ส่งมามันคืออะไรกันแน่
แต่ป้าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนเจแคร์ความรู้สึกของอดีตภรรยานะ
เพราะว่าเวลาสั่งของอะไรมาก็กลัวอดีตภรรยาว่าอะไรแบบนี้
บอกผิดหวังมากนะคะที่เจมาก่อเหตุแบบนี้
ตอนนี้ห้องของเจก็ล็อกปิดเงียบไม่มีคนในครอบครัวของเจมาเก็บของอะไรในห้องนะคะ
ก็เดี๋ยวจะต้องคุยกับตำรวจก่อนว่าจะสามารถเปิดประตูเข้าไปเก็บข้าวเก็บของในห้องของเจได้หรือเปล่า
เพราะว่าบางอย่างมันอาจจะยังเป็นหลักฐานสำคัญในการประกอบสำนวนคดี
ไม่นึกว่าเขาจะไปแบบทำได้ขนาดนี้คนหน้าตาอย่างเงี้ยคิดไม่คิดจะไปแบบ แบบ โอ้มันเกินไป
ก่อนทำน้องต้องคิดแล้ว อืม น้องต้องทำให้คนเดือดร้อนแบบ เออ เยอะอะ
ก่อนทำน้องต้องคิดดีแล้ว น้องจะมาเสียใจตอนที่ทำเสร็จไปแล้ว

เป็นคำพูดของคนที่แบบ รู้ใช่ไหม

อืมอันนี้เรื่องของพัสดุนะคะ
ส่วนเรื่องของปืนปืนที่ในเจใช้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ซื้อมาจากในเงินทองทวีอายุหกสิบสองปี
ชาวอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์เมื่อสิบเอ็ดเมษายนปีสองพันห้า
ทีมข่าวของเราก็ประสานไปที่นายนพสิทธิ์วัดสิทธิยาอายุห้าสิบสองปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลสายลำโพง
เพื่ออยากจะให้ผู้ใหญ่บ้าน พาไปเจอกับในเงินคนที่ขายปืนให้กับในเจ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าในเงินตายไปแล้วค่ะเสียชีวิตไปตั้งหลายปีแล้ว

แต่ว่าเออในเจเพิ่งซื้อปืนจากในเงินเมื่อปีที่แล้วนะ
ส่วนบ้านเลขที่นะคะที่ปรากฏในใบซื้อขายปืนเนี่ยนะคะครับก็นี่ค่ะ

ลูกก็อยู่กรุงเทพนานจะกลับบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าคนที่ขายปืนให้กับในเจอาจจะไม่ใช่ในเงินมั้ง
อาจจะเป็นลูกเป็นหลานของในเงินเพราะในเงินเสียชีวิตไปหลายปีแล้วจริง

ก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพหลายปีแล้วนานแล้ว
แล้วอย่างนี้ก็คือบ้านนี้ก็คือล้างเลย

คุณอารู้ไหมว่าเขามีอาวุธปืนไหม?
อาวุธปืนเนี่ยไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะจะมีเปล่าอะไรยังไงเราไม่ทราบเหมือนกัน
แต่ก็คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้พูดง่ายๆเลยคือลุงลุงเขาเสียไปนานแล้ว ใช่เสียไปนานแล้วครับ
ทีนี้พฤติกรรมของในเจผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ได้ไปคุยกับเพื่อนสนิทของนางสาวปียนุษย์ผู้ตาย

เป็นห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านปฐุมวันนะ
แต่ลาออกมาสักปีนึงแล้ว

เซนจูรี่อนุสวรีชัยสมรภูมิ
ตัวในเจผู้ก่อเหตุผู้ต้องหาเนี่ย

แต่ว่าอยู่ร้านขายเสื้อผ้าอยู่ห้างเดียวกันแต่คนละร้าน แล้วตายก็ลาออกมาก่อนประมาณปีหนึ่ง
จะเกิดเหตุมาอยู่ที่คลินิกเสริมความงามที่เซ็นจูรี่อนุสวรีชัยสมรภูมิ เพื่อนของตาย บอกกับคุณนฤทธิบุญนิ่ม
บอกว่าตลอดเวลาที่เคยทำงานด้วยกันนะตายเป็นคนนิสัยดี
อัธยาศัยดีแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง
แต่เจเนี่ยนะรู้ว่าสามีของตายเนี่ยเจเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านขายเสื้อผ้า
ที่ชั้นสามของห้างเดียวกัน ก็ดูเป็นเป็นคนที่แบบหวงตายมากนะ
ไม่ชอบให้ตายไปไหนมาไหนคนเดียวอารมณ์ร้อน
แล้วทุกครั้งเวลาตายเลิกงานคือสี่ทุ่มตามเวลาห้างเลิกเนี่ย
นายเจจะมารอตายทุกวันนะก็เห็นว่าเออก็ดูรักกันดีนะครับแต่ว่าห่วงมาก
ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาหลังจากที่ตายได้ออกจากงานมาแล้ว
เจยังทำงานอยู่ที่ห้างที่เดิม เจมาระบายให้เขาฟังว่า
จะทำยังไงดีเพราะว่าตอนนี้ทะเลาะกับตายหนักมาก
เขาก็ได้บอกเจไปว่าก็ให้ใจเย็นแล้วก็อย่าไปทำอะไรเขานะ
เจตอบกลับมาว่าไม่ทำหรอกเพราะว่ามีลูกกันแล้วเห็นแก่ลูก
แต่พอมาเกิดเรื่องเกิดคดีที่เจไปยิงตายเสียชีวิต
คำพูดของเจในวันนั้นมันแวบเข้ามาที่หัวเธอทันที
เธอเสียใจมากที่เจผิดคำสัญญาสุดท้ายแล้วมายิงเพื่อนเธอจนเสียชีวิต
ตลอด จะมาคอยยืนรอตลอด อ๋อมารออ๋อแปลว่าพนักงานในร้านเบเกอรี่ก็ ก็จะเห็นคุ
ไม่คิดเลยว่าจะทำเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีมีโอกาส
ก็ไม่คิดจริงว่าเจจะทำคิดว่าจะจบกันด้วยดี
ส่วนผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาอยู่อ่า
ผู้หญิงนะฮะท่านผู้ชมครับอ่าเขาอยู่อ่า
ห้องใกล้ๆกับห้องของนายเจให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าเธออาศัยอยู่ที่ห้องเช่าแห่งนี้มาหกปีกว่า ก็เห็นทั้งเจแล้วก็ต่ายนะใช้ชีวิตอยู่ที่ห้องแห่งนี้มาตลอดเหมือนกันนะครับที่ผ่านมาทั้งคู่ ก็ไม่เคยเห็นทะเลาะกันนะฮะ เมื่อก่อนต่ายเคยทำงานร้านเบเกอรี่ แล้วก็จะเอาเบเกอรี่มาฝากเพื่อนๆข้างห้องอยู่ตลอด โดยต่ายจะเป็นคนเอาเบเกอรี่ทั้งหมดให้กับเจเป็นคนเดินไปแจกเพื่อนๆ
ข้างห้องทั้งเด็กทั้งคนแก่รวมทั้งลูกของเธอที่อายุสองขวบด้วยหลังจากทราบข่าวว่าเจไปยิงตายเสียชีวิตเธอตกใจแล้วก็ผิดหวังมาก แล้วก็ เสียใจที่ทั้งคู่เคยมีชีวิตร่วมกันมีลูกด้วยกันสุดท้ายแล้วในเจก็ทำอะไรโดยไม่คิดถึงผลเสียที่จะตามมา
ก็ไม่ได้คุกคีกับเขาแต่เขาก็มีน้ำใจแบ่งปันขนมมาให้กิน คือเขาจะเอามาให้ยายห้องข้างๆส่วน มากยายก็จะมาแบ่งให้ลูกชายเรากินอีกทีนึง ขนม ขนมพวกขนมเบเกอรี่แค่ออืมอืมครับอืม อะไรที่เขาเอามาแบ่งปันให้เหรอ เป็นขนมแบบไหนล่ะ ยากให้เขารู้ว่าความรักของเรามันไม่ได้จบสิ้นอยู่แค่ การ กระทำแบบนี้ น่าจะให้ อืม อืม
น้องเจน่ะคิดลึกขึ้นไปหน่อยว่าคนอยู่ข้างหลัง เขาจะอยู่ยังไงความรักของพ่อแม่ ว่าลูกทำแบบนี้พ่อแม่ก็เสียใจใช่ไหม
ก็มีเด็กอีกสองคนนะคะที่อยู่ใกล้กับห้องของเจก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเหมือนกันค่ะเดี๋ยวลองฟังดู
ค่ะ เป็นคนดีค่ะ พี่เขาก็ชอบเอาขนมมาให้ค่ะ เอาเกมมา
พี่เอาขนมมาให้นะคะ เขาก็มีขนมเค้กแล้วก็ขนมต่างๆค่ะ
ไหมตอนที่เขามาเอาเสื้อมาเปลี่ยนชุดอะ
ไม่เห็นค่ะเพราะว่าตอนนั้นหนูยังไม่กลับจากโรงเรียนนะคะ
แต่คนในหอพักก็ตั้งข้อสังเกตนะคะ

ห้องของในเจอยู่ที่ทางสามแพร่งพอดี
ทางสามแพร่งตำแหน่งไม่ดีจะเกิดความวุ่นวายอยู่

แต่ก็เป็นแค่ความเชื่อ
แต่ถามว่าสามแพร่งไหมก็สามแพร่งจริง
ตอนนี้ก็ถูกฝากขังระหว่างการดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะฮะ